มีจังหวัดต่างเขาเริ่มรายงานเรื่องของจังหวัด
ต้องกักตัวบุคลากรทางการแพทย์ออกมาเหมือนกันนะครับ
โคราชต้องกักตัว ยี่สิบ บุคลากร
หลังจากที่ผ่าตัดไส้ติ่งให้กับเด็กหกขวบที่ติดโควิดนะครับ

เพราะว่าบุคลากรถูกกักตัวนับร้อยราย
ก็แน่นอนนะครับส่งผลให้การทำหน้าที่ภายในโรงพยาบาล
ต้องมีวิธีการที่ปรับเปลี่ยนไปหมดนะครับ
โดยแพทย์หญิงฤทัยวัฒนวินิตนะฮะผู้มนวยการโรงพยาบาล
อุดรธานีเปิดเผยนะครับว่า
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลในส่วนของห้องผ่าตัด
ตอนนี้ต้องถูกกักตัว หนึ่งร้อย คนถือเป็นผู้เสี่ยงสูง สิบเจ็ด คน
และที่เหลือก็เป็นผู้ที่เสี่ยงกลางแล้วก็เสี่ยงต่ำนะครับ

เกิดจากบุคลากรของโรงพยาบาลไปติดเชื้อ
มาจากสารบันเทิงในจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ทำให้มาติดเชื้อกันอยู่ภายในโรงพยาบาลด้วย
แล้วมีผู้เสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำด้วยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ต้องแจ้งประชาชนว่า

ไม่สามารถรับคนไข้เข้าผ่าตัดทำงานได้เต็มที่แล้วนะครับ
จำเป็นต้องลดงานบางส่วน

ก็ต้องเลื่อนไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ
แล้วก็เลื่อนการผ่าตัดผู้ป่วยมะเร็งไปหนึ่งสัปดาห์

อย่างเช่นอุบัติเหตุหรือเหตุฉุกเฉินเนี่ย

ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเสี่ยง
และไม่สามารถกักตัวที่บ้านพักได้
จะถูกส่งไปกักตัวที่โรงแรม
วีธราถนนอุดรดุษฎีนะครับจนกว่าจะปลอดเชื้อ
แล้วก็ถึงจะให้กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ

เตรียมรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าไว้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเตียง
ตอนนี้นะครับรับผู้ติดเชื้อไว้รักษาแล้ว หนึ่งร้อยสอง ราย

ยังโรงพยาบาลชุมชนในอำเภอต่างได้นะครับ
ซึ่งก็จะมีเตียงที่รองรับได้อีกสามร้อยเตียงนะครับ

เมื่อวานนี้ยอดที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบสี่ ราย
ส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อในครอบครัวนะ

บอกว่ามีการรวมกลุ่มพบปะสังสรรค์
แล้วก็มาถึงคนในครอบครัวที่บ้านนะครับ
เห็นว่าการแพร่ระบาดของจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
จะเป็นการแพร่ระบาดภายในจากครอบครัว
หรือเพื่อนที่มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ
จากการกินดื่มร่วมกันเนี่ยนะครับ
ดังนั้นที่อุดรธานีเขาก็เลยต้องให้อสมทำงานอย่างเข้มแข็งนะ
เข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน
โดยเฉพาะต่อครัวเรือนต่างนะครับ